เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

โนราเป็นศิลปะที่เปรียบเสมือนลมหายใจของคนภาคใต้
มีการส่งผ่านกันเป็นสายใยแห่งโนรา
จากครูโนราสู่ลูกศิษย์
และการสืบทอดอย่างสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน
เพื่อให้โนราได้อยู่ต่อไปได้
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ศาสตร์และศิลป์แห่งโนรา

ที่ถูกถ่ายทอดส่งต่อนั้นสอดคล้องกลมกลืนกับวิถีชุมชนมากน้อยแบบไหนนะคะ
ดังนั้นวันนี้ใบตองจึงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดปลักหนู
ตำบลปลักหนูอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ
ตรงนี้เป็นเออพวกปลา
ขออนุญาตมาร่วมชมการถ่ายทอดท่ารำโน
ให้กับน้องในชุมชนกับอาจารย์ด้วยคน
อาจารย์ค่ะก่อนอื่นไม่ต้องอยากทราบ

ชอบในศิลปะ ค่ะ
มีเยาวชนเข้ามาเรียนรู้เยอะครับ
น้องส่วนใหญ่อยู่ในวัยไหนอะคะ
ระดับประถมศึกษาครับ
เด็กเล็กจะต้องมีพื้นฐานการรำมาบ้างไหมคะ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

ธรรมะทะเมงแล้วก็เฟงไปด้วยความอ่อนช้อย อาจารย์มาสอนที่นี่เนี่ยทุกวันไหนคะ?

ครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ใบตองขอชมอาจารย์สอนแล้วเดี๋ยวจะแอบซ้อมอยู่ข้างหลังด้วยนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ ครับยินดี
มาถึงที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลากันแล้ว ก็ต้องเรียนรู้ศิลปะโนราให้ถ่องแท้กันค่ะ
ต่อไปลีลามือกับจีบเต็มบา มวนมือ เข้าควายแต่งเข้าควายอ่า
อาจารย์คะเป็นยังไงบ้างคะใบตองวันนี้พอไหวไหมคะ
ถ้ารำนี่อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วแต่ว่ายังไม่ครบเครื่องต้องครบเครื่องก่อน

คุณผู้ชมจะเป็นโนราได้ต้องครบเครื่องโนราอย่างที่ครูท่านว่าไว้ค่ะ
แค่เริ่มต้นก็ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะต้องใส่ใจรายละเอียดการนุ่งแต่งกายให้สวยงามเรียบร้อย
และต้องคอยระวังไม่ให้เครื่องแต่งกาย
เป็นปัญหากับการไล่รำด้วย
แต่การแต่งกายที่สวยงามจะแต่งแบบหลวมไม่ได้นะคะ
จะแต่งแล้วไม่สวยต้องพอดีตัวจนเกือบจะแน่นเลยล่ะค่ะ
ช่วยด้วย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

ไม่ต้องเชื่อนะคะว่าไม่ว่าการเวลาหรือว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปมากมายสักแค่ไหน
แต่ศาสตร์และศิลป์แห่งโนรานั้นจะยังคงถูกสืบสารและอนุรักษ์เอาไว้
จากครูโนราสู่โนรารุ่นต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ตื่นตาแปลกใจและเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวที่เราไม่คุ้นชิน

โปรดติดตามตอนต่อไป